มาดูข่าวคนหายกันบ้างนะคะที่นครศรีธรรมราช

ร้องเรียนสื่อมวลชนบอกว่าอยากจะให้ช่วยหน่อยช่วยตามหาภรรยาและก็ลูกเพราะว่าหายออก
ไปจากบ้าน ยี่สิบ วันแล้ว บอกว่าจะไปหายายที่อำเภอแห่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่กลับและก็ติดตามตัวไม่ได้ด้วยนะคะ นายนฤทธิ์เกตรินเป็นเปิดอู่ซ่อมรถยนต์นะคะที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ครับ
เข้าพบผู้สื่อข่าวให้ช่วยเป็นสื่อกลาง
ประกาศตามหาพันรยาก็คือนางสาวสุนิสาศรีวิมาร
และเด็กหญิงนริสราเกรดริน
คนนี้หายไปอย่างไร้ร่องรอย
หลังจากที่บอกว่าจะไปหายายที่อำเภอท่าสารา
เมื่อวันเสาร์ที่สิบมิถุนายนที่ผ่านมา
ปรากฏว่าที่บ้านของยายที่บ้านของญาติญาติคนไหนก็ไม่มีค่ะ

เนื่องจากเกรงว่าพันรยาและลูกสาว
อาจจะถูกแก๊งมิจฉาชีพล่อลวงไป
เกรงว่าจะได้รับอันตราย
เพราะว่าไม่สามารถติดต่อได้จนถึงวันนี้เลยนะคะ
หากผู้ใดพบเห็นนะคะตามภาพนี้นะคะ
คนนี้ก็คือภรรยาและลูกสาวของนายนาริส
โทรศัพท์ไปแจ้งได้นะคะที่เบอร์ของนายนฤทธิ์ก่อนนะคะ

หรือว่าแจ้งสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงนะคะ
เปิดรับข้อมูลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ